เมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะมันจะมีอยู่คนนึง
เฉิดฉายได้เลยยืดได้เลยเพราะว่าเชอรี่แล้วก็ขวัญค่ะ
เป็นตัวแทนบันเทิงไทยรัฐไปรับรางวัลคุณผู้ชมค่ะ
รายการข่าวบันเทิงยอดเยี่ยมนี่เดินเชิดมาเลยเป็นไงล่ะ
แล้วบอกเลยว่ารางวัลพิคเนสวนนี้นะเราได้ติดต่อมาเป็นปีที่สองแล้วคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะเชอรี่แล้วก็ขวัญเป็นตัวแทนรายการ
เดินทางไปร่วมงานแล้วก็รับรางวัลนี้ด้วยตัวเองคุณผู้ชม

ฉันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะจะลงขึ้นทางซ้ายหรือลงขึ้นทางขวา
ฉันก็ทำไม่ถูกเหมือนกันแต่ใดก็แล้วแต่ที่มากกว่าความตื่นเต้น
มากกว่าความประมาทคือเรารู้สึกว่าเป็นเกียรติมาก
มากเพราะนี่เป็นรางวัลระดับประเทศคุณผู้ชม
แล้วรางวัลนี้มีมาตั้งสิบเอ็ดปีแล้ว
แล้วก็เป็นการมอบให้กับบันเทิงไทยรัฐของเรา
ซ้ำปีที่สองแสดงว่าเรายังคงรักษาคุณภาพของงานได้ดีมากคุณผู้ชม
ในงานมีคนบันเทิงอีกเพียบค่ะมาร่วมงานรับรางวัลนะ

อาจารย์ยิ่งศักดิ์แต่ละคนน่ะ
ใช่แต่ละคนมีความโดดเด่นในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงาน
รางวัลที่ได้รับค่ะก็ถือว่าเป็นขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับตัวเอง
แล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องที่ผลักดันให้พวกเราได้รางวัลนี้กันมานะคุณผู้ชม
หลังจากรับรางวัลนะบุคคลที่พี่นักข่าวสนใจ
พุ่งเป้าไปหาก่อนเลยหล่อกว่าใครเพื่อนพี่แซมยุรนันคุณผู้ชม
ตัวจริงนี่นะบอกเลยเชอรี่ดูแบบระยะใกล้แบบว่าผ่านหัวไหล่ไปนะ

หล่อแบบไม่มีตรงไหนจะติเลย

แล้วจำได้ไหมที่พี่แซมนี่นะลงไอจีแซวตัวเองตอนมาทำบัตรประชาชน
บอกว่าตอนนี้พี่อายุถึงแล้วนะถึงที่จะไปรับเบี้ยผู้สูงอายุ

คอมเมนต์กันยุคใหญ่บอกว่าจริงหรือเปล่าพี่แซม

ดูจากหน้าตาพี่แซมแล้วยังแบบยังเด็กได้อยู่อะนะคะ

แล้วก็เราก็เลยให้พี่แซมเนี่ยเล่าถึงความรู้สึกด้วยว่าพี่แซมเนี่ย
เป็นการไปทำบัตรที่แบบว่าใส่ชุดเดิมนี่ชุดแปดปีที่แล้วนะ

ยังใส่ได้ยังหล่อเหมือนเดิมและไม่น่าเชื่อคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ที่ทำบัตรให้ก็คือคนเดิมเมื่อแปดปีที่แล้วอีก

อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นเลขแปดมาแรงเหมือนกันนะ
ไปฟังพี่แซมดีกว่าค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ชมก็บอกอุ้ยแปดปีทำไมหน้าเด็กลงเราก็เขินนะ
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเหมือนกันเวลาลงก็คือแบบ
คุณปู่อายุหกสิบอะไรอย่างนี้ก็แบบ
คือคุณปู่คุณปู่คุณย่าเลยเราก็แบบเฮ้ยจริงเหรอเอ่อ
เพราะโดยส่วนตัวก็ไม่ได้ไม่ได้เอาอายุมาเป็นตัวตัดสินใจชีวิตขนาดนั้น
วิธีคิดสำคัญมากพี่อาจจะเห็นบางเรื่องเล็ก
แต่มันก็ใหญ่ได้มีความสุขได้พี่สามารถสนุกกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ได้รางวัลดีใจไปดีใจกับคนนู้นคนนี้
พี่รู้สึกว่าโลกใบนี้มันยังมีค่าโลกใบนี้ยังยังเป็นโลกที่ที่ที่หาความสุขได้

นี่ไงคนเราคุณผู้ชมขาจะมีความสุขได้มันต้องอยู่ที่วิธีคิด

คนหกสิบนี่ไม่ใช่ช่วงขายครีมขายเซรั่มนะแต่จะบอกว่าหล่อจริง ใช่คือพ่อ
เราก็หกสิบแต่พ่อเรากับพี่แซม
คุณอย่าพูดแบบนี้ตาอู๊ดดูอยู่เดี๋ยวตาอู๊ดน้อยใจ

คุณผู้ชมค่ะพี่แซมด้วยความหล่อผ่านไปมาดูความฮากันบ้างดีกว่า
เมื่อวานไม่ได้เจอแต่หน้าตาดีความฮาก็เจอเหมือนกัน
พิธีกรอีกหนึ่งคนที่มารับรางวัลนะคะ
เชอรี่แล้วก็ขวัญไปพูดคุยด้วยตัวเองเลย
อาจารยิ่งศักดิ์ตัวจี๊ดของดิฉัน
คนนี้บอกเลยด้วยความรักและเคารพอย่างสุดซึ้ง
ต้องถามความรู้สึกกันสักหน่อยค่ะ
หลังจากนี้ผู้กำกับค่ะพี่พศอานนท์นะคะ
บอกว่าสร้างหอแต๋วแตก
แต่มันหนักใจมันติดอยู่อย่างหนึ่ง

และแถมรุ่นเก่าอย่างอาจารย์เนี่ยคุณผู้ชม
อาจารยิ่งศักดิ์เนี่ยไม่น่าจะเล่นไหวแล้วนะ
เพราะว่าอาจารยิ่งศักดิ์เนี่ยได้ยินคุณผู้ชมค่ะถึงกับปรี๊ดเลย
ฝากข้อความไปถึงพี่พศแบบดุเดือด
แบบเพจร้อนขนาดไหนไปฟังกันจ้า
ขอเคลียร์เรื่องหนึ่งพี่พศอานนท์บอกว่า เจ็ดสิบห้า แล้วก็เลยไม่เอาเล่นภาพยนตร์แล้ว เป็นยังไงคะมีเหตุผลอะไร ตอนแรกฉันก็ไม่ได้คิดอะไรนะ
เขาให้เล่นฉันก็เล่นแต่เขาบอกว่า
แก่มากวิ่งก็ไม่ไหว เดี๋ยวไปตายอยู่กลางกองถ่ายจะทำยังไง เป็นเธอเธอจะเล่นไหม ไม่ได้วีนแต่ตอบเท่า อันนี้วีนหรือเปล่าคะ
นี้แหละ อาจารย์ขอนิดนึงค่ะขอขอสุดท้ายค่ะ อาจารย์มีอะไรฝากไปถึงพี่พจน์อานนท์บ้างไหมคะ ค่ะ ไม่มีหรอกค่ะ ขอให้แค่อยู่ให้ได้แก่ แล้วก็สวยเท่าฉันละกัน

แล้วก็สวยเท่าฉันละกัน
เป็นยังไงฉันว่าถ้าพี่พศฟังก็มีหน้าสั่นอยู่เหมือนกันนะ ขอให้เธอได้แก่และ

แล้วกันฉันจะจำไว้ คือคือกาดอกจันว่า
เหมือนแบบอยู่ให้ถึงตอนแก่ให้เท่าฉันนะ เออประมาณนั้น น่ะ อุ๊ยมันร้อนไปหมด แล้ว เบรก ไหม เออ เอาง่ายๆ อย่าตายก่อนละกัน อุ้ย อุ้ยอุ้ยก็พี่ เออเบรกเลยไหมเบรกเลยดี กว่าไหม อุ้ยอุ้ย สะดุ้งสะดุ้ง เบรกเบรกเลยเบรกเลยเบรกเลยสะดุ้งคุณมากเลยคุณผู้ชมค่ะพลอยเบรก